คุณผู้ชมคะจานิวแกนนำนักศึกษากลุ่มประชาธิปไตยศึกษา
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาฝ่าฝืนคำสั่งของคอสช.
ถูกชายแต่งกายคล้ายทหาร จู่โจมจับกุมตัวที่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
เมื่อช่วงค่ำวานนี้นะคะหลังจากนั้นก็ปรากฏเป็นข่าวว่าทหารได้เข้าไปจับกุมตัวจานิว
และนำตัวจานิวไปส่งให้กับพนักงานสอบสวนตามหมายจับ
เราไปดูภาพเหตุการณ์ขณะที่จานิวกำลังถูกควบคุมตัวค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นวินาทีที่กลุ่มชายชะกันแต่งกายคล้ายทหารจำนวนแปดคน
เข้าจับตัวนายศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์หรือจานิว จากประตูเชียงรากหนึ่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตจังหวัดปทุมธานี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมานะคะ
หลังจากที่นายศิรวิทย์ไปรับประทานอาหารเย็นกับเพื่อนสนิท
เหตุการณ์ทั้งหมดถูกบันทึกโดยกล้องวงจรปิดของหอพักบริเวณใกล้เคียง
ภายในภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นได้ว่ามีรถยนต์สองคันเข้ามาจอดเทียบ
จากนั้นชายที่แต่งกายคล้ายทหารที่อยู่ในรถก็เข้าจู่โจมจับกุมตัวนายศิรวิทย์ขึ้นรถจากจุดเกิดเหตุทันที
ภาพนี้นะคะถูกส่งต่อในสื่อสังคมออนไลน์ในกลุ่มเพื่อนของนายศิรวิทย์และถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางค่ะ
ซึ่งภายหลังทหารออกมายอมรับนะคะว่าเป็นผู้เข้าควบคุมตัวจานิว
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลทหารกรุงเทพฐานฝ่าฝืนคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.และมั่วสุมกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป
แต่ขณะเข้าจับกุมนายศิรวิทย์มีพฤติกรรมยั่วยุเจ้าหน้าที่รัฐ ภาพที่ ปรากฏจึงออกมาในลักษณะถูกอุ้มขึ้นรถสังคมเอง เนี่ย
ต่อมาเวลาสามนาฬิกาทหารจากกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สองรักษาพระองค์ได้นำตัวนายศิรวิทย์ส่งให้พนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลนิมิตใหม่สอบปากคำ
โดยมีนางสาวพัฒนรีชาญกิจมารดาของนายศิรวิทย์และเพื่อนร่วมอุดมการณ์เดินทางไปให้กำลังใจ
ตำรวจใช้เวลาควบคุมตัวกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ
ก่อนที่จะส่งตัวนายศิรวิทย์ต่อไป
ยังพนักงานสอบสวนตำรวจรถไฟธนบุรี

และเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมของศาลในวันนี้ค่ะ